เดี๋ยวจะพาไปทานผักที่มีประโยชน์และเอามาทำเมนูได้หลากหลาย

คุณผู้ชมและสองสาวช่วยทายกันดูซิว่ามันคือผักอะไร

เขาเรียกว่าฟักแมว โอ้

มะระ หวานฮะอืม บางคนเขาเรียกว่ามะระหวานก็ว่ากัน เออมันมันเหมือนมะระ เล็กๆอะ ค่ะ
ไปฟักแม้วหรือมะระหวานมีประโยชน์นะ

คือไอ้ส่วนของฟักแม้วเนี่ยเอาไปทำอะไร
ผัดไข่ โอ้โหตีตีตียียี นี่ไงน่ากินมากเลย

ขั้นตอนไม่ยุ่งยากฮะในการที่จะมาทำอาหารนะก็อย่างแรก ล้างให้สะอาดซะก่อน
แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วแต่ตามชอบนะคุณผู้ชมนะ
แล้วตั้งไฟใส่น้ำมันลงไป ในกระทะนั่นน่ะ
แล้วใส่กระเทียมสับอันนี้ก็ต้องมีด้วยนะผัดผักส่วนใหญ่ก็ต้องมีกระทงกระเทียมสับ
ก็ว่ากันไปใส่ไข่ลงไปก่อนคุณผู้ชมฮะแล้วทำการยียีมันนะ
ให้ไข่มันออกมาเป็นเส้นนะแล้วก็ให้สุกทั่วด้วย
แล้วจากนั้นใส่ฟักแม้วลงไปฟักแม้วเนี่ยผัดอย่านานนะ
ช่วงของการผัดผัดนานเดี๋ยวมันเฉาเดี๋ยวผักมันเหี่ยวมันเละมันเละจนเกินไป
เอาแค่พอสะดุ้งนี่เห็นไหมใส่ลงไปแล้วช่วงเวลานั้นแหละฮะเติมลงไปเลย
น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลคือช่วงของการปรุงรสแล้วเขย่า
ไวนะไฟแรงแต่แป๊บเดียวนะเพื่อให้รสชาติมันเข้ากันทั้งหมด
แล้วน้ำมันจะได้แห้งซึมเข้าไปในตัวฝักแม้วแล้วก็เนื้อสัตว์อย่างไข่ฮะ
แล้วเท่านั้นแหละโรยด้วยพริกไทยเสิร์ฟเลย
ถูกต้องฮะเมนูนี้ก็แสนอร่อยแล้วว่ากันว่ามีประโยชน์มีสรรพคุณมากมายด้วยนะ
ถ้าไปหาซื้อได้หรือตามบ้านของคุณผู้ชมมี
ก็ลองเอาฟักแมวมาทำเมนูนี้ดูหรือจะลองเป็นเมนูอื่นก็ได้เหมือนกัน
ผมชอบชื่อคุณนะแล้วชอบชื่อเมนูคุณด้วย
ตามดิฉันต่อใบตองดอทสามสามสาม